ต้องตรวจสอบความพร้อมกันให้ดีนะครับ

เรื่องของการจะเหยียบเบรกแล้วไปเหยียบคันเร่งก็มี
เหยียบคันเร่งไปแล้วทีนี้มันค้างถอนไม่ขึ้นก็มี

ผู้หญิงนี่ก็คืออย่างเช่นรองเท้าส้นสูงไม่ติดนี่เยอะ
ใช่แล้วบางทีตกใจแทนที่จะเหยียบเบรกไปเหยียบคันเร่งก็มี
เป็นกรณีล่าสุดที่ต้องเตือนกันไว้เลยนะครับ
เพราะว่ารถคันนี้นะครับที่ไปชนกำแพงทางโค้งขึ้นห้างเนี่ย
ชั้นสามนะแล้วชนรอปภร่วงลงไปเสียชีวิตด้วยนะ
มีปัญหาก็คือว่าแผ่นกันเปื้อนที่เราเหยียบเข้าไปตรงเท้าที่รองเท้าเรา
แล้วมีกระดาษอยู่ข้างบนเวลาเราไปคาแคร์เขาจะปูกระดาษไว้ให้ด้วย
ปรากฏว่าก็คงมองไม่เห็นว่าข้างล่างที่เป็นแผ่นยางมันไปขัดคันเร่งอยู่

แต่ผมเชื่อว่าพฤติกรรมของคนที่ไปรับรถจากร้านร้างรถมาเนี่ยก็ขับเลยทุกคนนั่นแหละ

กระดาษก็ไม่ได้ตรวจสอบนี่ผมก็ต้องตรวจแล้วจากนี้ไปเนี่ยนะครับ
บริเวณทางขึ้นลานจอดรถชั้นสามของศูนย์การค้าแห่งหนึ่งที่นครราชศรีมานะฮะ
เพราะว่าแผ่นยางปูรองพื้นวางเท้าตรงจุดคนขับที่มีกระดาษวางอยู่ข้างบนหลังจากออกจากร้านร้างรถนะครับ แผ่นยางขอบด้าน
มันไปเกยแป้นคันเร่งลักษณะมันวางลงไม่แนบกับพื้นไม่เรียบร้อย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวานนี้ครับ
ในท้องที่ของสพเมืองนครราชศรีมานะครับ

ผู้ที่เป็นเจ้าของรถยนต์คนขับรถชื่อว่านางสาวเพ็ญนภาสิทธิชัยอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ
ก็ตอนไปถึงนี่ก็นั่งเข่าอ่อนหลังพิงฝาอยู่เลยด้วยความตกใจนะครับ
มีเจ้าหน้าที่ของศูนย์การค้ามีประชาชนก็อยู่แถวนั้นกันเยอะที่มาดูเหตุการณ์
ส่วนคนที่บาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตในเวลาต่อมา
เป็นเจ้าหน้าที่รอปภของห้างชื่อว่านายนิกรช่วงสันเทีย
ช่วงที่เกิดเหตุเนี่ย นางสาวเพ็ญนภาเขารับรถมาจากร้านล้างรถ ค่ะ
แล้วก็จะขับขึ้นห้างคุณเดี๋ยวมาสอนวนขึ้นมาแล้วชั้นสองมันเต็ม
นายนิกรเนี่ยเขาเป็นรอปภก็คอยโบก ให้ ขึ้นไปชั้นสามให้ขึ้นไปชั้น สาม
ปรากฏว่าทางขึ้นเนี่ยมันเป็นเนินไงมันต้องเหยียบคันเร่งต้องเร่งพุ่งขึ้นไป
พอเหยียบขึ้นไปปุ๊บแล้วมันกดไม่ลงมันถอนมันถอนไม่ได้มันถอนคันเร่งไม่ได้
มันกดแล้วมันค้างไปเลย ก็เลยพุ่งไปชนรปภฮะแล้วก็อัดก๊อปปี้กับกำแพง
รอปภร่วงไปข้างล่างอะค่ะแล้วศีรษะไปฟาดด้วยอะ
คือจังหวะนี้เหมือนกับเขาก็ตกใจด้วย
อ่านี่ฮะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะ
คือบาดแผลชะกันที่ศีรษะกระดูกหักหลายแห่งเลยนะครับ

รอปภพยานที่เห็นเหตุการณ์บอกว่านายนิกร
ส่งสัญญาณมือทางขึ้นลานจอดรถชั้นสองไปชั้นสาม
ให้ลูกค้าไปจอดชั้นสามชั้นสองมันเต็ม
นางสาวเพ็ญนภาก็ขับมานะฮะ
จะเลี้ยวขึ้นชั้นสามต้องเหยียบคันเร่งส่งไงมันเป็นทางลาดชัน
แต่ว่ายางรองเท้ามันไปกดทับแป้นเหยียบคันเร่งรถพุ่งชนร่างนายนิกร
อัดกำแพงกระเด็นตกลงไปที่พื้น

เราไปสอบถามจากทางตำรวจนะครับที่เป็นเจ้าของคดี
พันธุ์ตำรวจโทกฤษณชัยขันอาสา
สารวัตรสอบสวนสพเมืองนครราชศรีมาบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นคนขับรถยนต์อ้างว่าก่อนเกิดเหตุ
นำรถไปล้างอัดฉีดมา
ก็ไม่ทันได้สังเกตว่าที่แผ่นยางรองเท้า
มันไปทับแป้นเหยียบคันเร่งที่เป็นเกียร์ออโต้
ขณะที่กดเหยียบคันเร่งเพื่อจะเร่งขึ้นชั้น๓
อยู่ดีคันเร่งมันค้างนะฮะมันเลยไม่สามารถควบคุมความเร็วได้
แล้วก็พุ่งไปเกิดเหตุการณ์แบบที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
เรื่องต้นก็ถูกแจ้งข้อหา
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายนะครับ

แผ่นยางพวกนี้มันแข็ง มันค้างอยู่แล้วมันไปงัดกันอยู่เนี่ย ใช่
มันถอนคันเร่งออกมาไม่ได้นะครับ
จากการตรวจสอบรถยนต์เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวต้องประสานทาง
ศูนย์พิสูจน์หลักฐานสามนครราชศรีมา
แล้วก็วิศวกรผู้เชี่ยวชาญของบริษัทโตโยต้าด้วยนะครับ
มาร่วมกันตรวจสอบว่าเออถ้านอกจากเรื่องของแผ่นยางกับคันเร่งแล้ว
มันจะมีเหตุผลอื่นหรือเปล่าคาดว่า สองถึงสาม วันนี้ก็จะทราบผลนะครับ
ส่วนศพของนายนิกรญาติก็มารับศพออกจากโรงพยาบาลไปแล้วนะครับ
บำเพ็ญกุศลที่วัดในอำเภอด่านขุนทศที่บ้านเกิดนะฮะ
หลังจากเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปทางเฟซบุ๊กด้วยเพราะว่าเขาเอามาโพสต์เตือนภัยกัน
ก็มีทั้งผู้ที่แสดงความเห็นใจกับรอปภที่เสียชีวิต
แล้วก็บอกว่านี่ถือเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนเลย
โดยเฉพาะเวลาเอารถไปล้างเพราะว่าการล้างรถในแต่ละครั้ง
เขาก็จะถอดแผ่นยางรองพื้นไปทำความสะอาดแล้วก็เอามาใส่ให้ใหม่
ใช่ปูกระดาษเอาไว้ไม่ให้มันเปื้อนอะนะ
เวลาเรามารับรถนะครับ ทีนี้ นอกจากตัวเราจะต้องตรวจสอบแล้วเนี่ย
ทางร้านล้างรถอาจจะต้องปูให้ดีด้วยนะ ครับ ค่ะแล้วก็เวลาตกใจเนี่ยต้องมีสติไง
บางทีแบบขับรถตกใจแล้วโอ๊ยไม่ทันได้เหยียบเบรกก็ยิ่งไปแบบ
มันก็ยิ่งเกิดความเสียหายมากขึ้น ทีนี้พอรถพุ่งแล้วก็ หักพวงมาลัยก็ออกขวาอะไร
หรือว่าไม่ทันแล้วไงก็พุ่งตู้มเข้าไปเลย ครับ โอ้โห